ส่วนเมื่อวานคุณผู้ชมจำเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่ไปเช่าปืนได้ใช่ไหม

เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังมันมีเรื่องราวมากกว่านั้น
แต่ว่าก่อนอื่นนี่ฮะย้อนไปดูอีกสักทีหนึ่ง
นี่คือจังหวะที่ครูฝึกไปแย่งปืนมานะ
แล้วเจ้าหน้าที่ของสนามยิงปืนมธบที่สามสิบสามในอำเภอเมืองเชียงใหม่
มาช่วยกันล็อกไว้ แย่งปืนแย่งปืนออกมาจากมือคนที่จะคิดสั้นครับ ค่ะ
นี่คือเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ทีนี้เนี่ย เมื่อวานนี้นักข่าวครับ ลงพื้นที่
ไปที่สนามยิงปืนแห่งนี้ จะไปคุยกับครูฝึกซะหน่อย

ถ้าสังเกตดูเนี่ยจะเห็นว่าตอนที่ชายคิดสั้นเขาจะยิงเนี่ย
จริงเขายิงใส่เป้าไปก่อนนัดแรกนะ
อ่าแล้วครูฝึกอะยืนอยู่ด้านหลังนี่ตรงช่องนี้เลยคุณผู้ชม
ช่องนี้เลยนะ ครูฝึกยิงปืนเขาชื่อคุณนันทวัฒน์จันจนะอายุ สามสิบเอ็ด ปี
เขาบอกเชื่อไหมนักข่าวสนามยิงปืนแห่งเนี้ย
มีคนมาเช่าปืนจะฆ่าตัวตายหลายครั้งแล้วครับ เฮ้ย
แล้วครั้งล่าสุดที่เขาไปยืนเฝ้าผู้ชายคนนั้น
เพราะเขาผิดสังเกตพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง เนี่ยเนี่ย
คืออยากให้คุณผู้ชมได้ฟังครูฝึกท่านผมชมเลย
ท่านเก่งจริงปฏิพันธ์ไหวพลิบสุดยอดจริง
แล้ว ไว ไวมากจริงๆนะ เออ ดอมเล่า ต่อ อ๋อ ถามว่าผิดสังเกตตรงไหนครู
ครูบอก คนนี้คนที่มาเช่าปืนเนี่ย
เช่าแล้วซื้อกระสุนแค่สี่นัดแล้วบอกว่าพกมาจากบ้านอีกสองนัดค่ะ
ครูนันทวัฒน์บอกมันผิดวิสัยคนมาซ้อมยิงปืน นี่ไงโอ้โห
เพราะปกติเวลาคนมาซ้อมก็ซื้อเป็นกล่องนะ บางคนซื้ออย่างต่ำก็สิบนัดขึ้นไปอะ
แต่นี่ซื้อแค่สี่นัดแล้วบอกว่าเอามาจากบ้านอีกสองแล้วก็เป็นไปตามคาดของครูนันทวัฒน์จริงๆครับ
ระหว่างแย่งปืนเนี่ยชายคนก่อเหตุยังตะโกนออกมาบอกเขาจะตายมันเป็นสิทธิ์ของเขาจะมาห้ามทำไม
แต่ไม่ได้ครับครูนันทวัฒน์บอกไม่ได้ฮะ เขาต้องเข้าไปแย่งแล้วหลังเกิดเหตุเนี่ย
ก็ต้องใส่กุญแจมือชายที่คิดสั้นไว้ให้ตำรวจนำตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
ทราบว่า ลุงคนนั้นที่จะก่อเหตุเขาชื่อลุงสิริชัยอายุหกสิบห้าปี ไม่ได้มาคนเดียวนะ ฮะ
ตอนแรกนึกว่ามาคนเดียวเอ้ามากับลูกชาย คือที่ที่ดอมเล่าไปตอนต้นนี่ระทึกแล้วนะครับ
คุณผู้ชมฮะจากนี้จะเป็นท่อนดราม่าดราม่าจริงจริงมันมีเรื่องราวดราม่าเนี่ย
ลุงสิริชัยมากับลูกชายซ้อนหลังมา เดินทางมาด้วย ลูกชายครับ ฮะ
พอไปถามดูปรากฏลูกชายยอมรับว่ารู้อยู่เต็มอกว่าพ่อมาสนามยิงปืนแห่งนี้
เพื่อมาจบชีวิต แล้วทำไมลูกถึงไม่ห้าม นี่กอดกันลาด้วยอะกอดลากัน กอดร่ำลา
คุณผู้ชมดูโอ้ยผมขนลุกโอ้โห กอดร่ำลากันครับ โอ้โห โอ้ย
แล้วสิ่งที่ลูกชายทำได้คือเหมือนมาส่งพ่อพี่น้ำแข็ง
ห้ามไม่ได้เหรอ เออ ลูกชายบอกก็มาส่งพ่อให้พ่อได้ทำในสิ่งที่ต้องการครับ
โอ้ย ส่วนลูกก็เดินไปทางอื่นไปฮะ กอดลากันไปแล้วเป็นครั้งสุดท้าย
พ่อเนี่ยส่งกุญแจรถมอเตอร์ไซค์ให้ ลูกชายได้แต่ร้องไห้เบาๆครับ
แล้วไปหลบหลังร้านกาแฟในสนามยิงปืนด้วยนะ ส่วนนี้ก็เป็นภาพตอนที่
คุณพ่อเนี่ยคุณพ่อสิริชัยจะก่อเหตุครับ ดีนะ ค่ะ
ครูฝึกนันทวัฒน์ ดีนะเจ้าหน้าที่อีกคนมาช่วยห้ามไว้ได้ครับ
แต่ตอนที่เสียงปืนมันปั้งขึ้นมาลูกยังคิดอยู่เลยว่าพ่อฆ่าตัวตายสำเร็จแล้ว
เออ แต่นั่นอาจจะเป็นกระสุนแรกนัดแรกที่ยิง ใส่เป้าไปไง โอ้โห ฮะ
อาจจะเป็นการลองปืนไปก่อน ส่วนลูกชายเนี่ย โทรหาแม่ครับ
โทรไปบอกแม่ก่อนจะเดินไปดู โดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าครูฝึกนันทวัฒน์
ช่วยคุณพ่อสิริชัยไว้ได้ครับ สาเหตุที่พ่อคิดสั้นเนี่ย ค่ะ
ถามลูกชายลูกชายบอกน่าจะเครียดปัญหาส่วนตัวของคุณพ่อ
หลังจากตำรวจคุยกับคุณพ่อสิริชัยคนก่อเหตุก็มีการส่งตัวให้โรงพยาบาลนครพิง
รับไปดูแลเรื่องสภาพจิตใจแล้วก็ ความเครียดด้วยนะฮะ อืม
โอ้โหหลังจากนี้ จะดูแลยังไงดีอะ โอ้ผมกระอักกระอ่วนผมจุกหน้าอกไปหมดเลยนะ
พี่เบิร์ตเมื่อวานเราฟังข่าวเราก็ว่าพีคแล้วนะ
ที่แบบจะฆ่าตัวตายในสนามยิงปืนแล้วครูฝึกช่วยได้ทัน
พอมาฟังวันนี้ข้อมูลเพิ่มเติมจากฝั่งลูกชายยิ่งพีคขึ้นไปอีก
นี่ผมจุกเดียวออกไปหมดไอ้วินาทีที่เขากอดกัน
กอดกับลูกอะ กอดกับลูกเหมือนกับตบอะเฮ้ย
พ่อไปแล้วนะนี่คือครั้งสุดท้ายเนี่ยโอ้โหภาพนี้ผมสะเทือนใจ
แล้วตอนแรกลูกก็นึกว่าพ่อเนี่ย ทำสำเร็จแล้ว โอ้โห
นึกว่าพ่อจบชีวิตไปแล้วถึงขั้นโทรบอกแม่แล้วอะ

โอ้โหเพราะชีวิตคือชีวิตจริง